คุณผู้ชมครับยังมีอีกจะพาไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่นั่นเนี่ยประชาชนเขาก็แห่แหนกันไปขอเลขเด็ดจากกุมารทองครับ
นี่เป็นรูปหล่อกุมารทอง เขาบอกว่าหวังจะได้โชคได้ลาบ
มากันแบบไม่ขาดสายเลยนะครับเป็นกุมารทองพิมพ์ยืน
ความสูงหนึ่งเมตรอายุกว่าสามสิบปีเลยนะที่เห็นอยู่นี้
เขาบอกว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่
ให้เข้าไปกราบไหว้บูชาภายในวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมากันแบบไม่ขาดสายเหมือนกัน
แล้วก็ที่ล่ำลือกันหนาหูเลยว่าเนี่ยมีเมตตาให้โชค
ให้ลาบกับผู้ที่เดินทางไปกราบไหว้บูชาบ่อยครั้ง
เรียกได้ว่ามีหลักฐานนะก็คือสารพัดของเล่นครับ
ที่มีคนนำมาถวายแก้บน ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่เริ่มจากแว่นตาแว่นตากันแดดนี่ปืนเด็กเล่น อาวุธมีด
ก็คือบนบานเอาไว้แล้วก็ได้สิ่งที่ตัวเองบนบาน
แล้วก็มาแก้บนด้วยอุปกรณ์ของเล่นตรงนี้แหละ
ชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าตั้งใจจะนำของเล่นเด็กไปบูชากุมารทอง
เพราะว่าเคยให้โชคถูกรางวัลงวดที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา

เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็งวดนี้กุมารทองอาจจะให้โชคให้ลาบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทางวัดเนี่ยนะก็ไม่อยากให้งมงายไง
ก็จัดทำป้ายติดตามสถานที่ต่างว่า
เตือนสาธุชนนะครับว่าอย่าไปงมงายกับเรื่องพวกนี้
ก็นะก็ต้องเตือนกันบางคนเนี่ย
ซื้อมันทุกเดือนซื้อกันเป็นพันซื้อจนไม่มีจะกิน
เอาแค่แบบสบายใจที่จะทำที่สบายใจที่จะซื้อก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง
หมดนั่นแหละนะแล้วก็ใช้สติในการซื้อก่อนนิดนึง
ไม่ใช่ว่ามีเท่าไรซื้อทุ่มไปเลยสุดตัวแบบนี้